สวัสดีมาเจ้านี่ เจ็ดโมงครึ่งแล้วก็ได้จะไปยาการกินข้าวก่อน
กินส้มส้มแล้ว อันนี้ตองนี่มันเหลืองมาของละ
วันนั้นนี่ โธ่ เขียวอื้อฮือว่ะโอ้ส้มกับส้มนี่ส้มละ
เดี๋ยวจะถ้วยกับเบาเนี่ยจะเอานี่ ตองนี่มันหนา เนี่ยเอาตองนี่เป็นถ้วย สีส้มห้าห่อมาเจ้าเนี่ย มีตองมือสองขายเด้อ

ขิงส้มนี่เอาแป้งแคบหมูได้เชื่อกะ
หนังหมูแหน่เฮีย เกี้ยวกับข้าวฮัดเจือคนเท่าเกี้ยวกับข้าวหนังหมูมันหนา ฮะ

โอ้ย จะว่าอันว่าอีบ่นะที่หมูมันหนาได้หนังหนังมันแบบเปื่อย
เอาละเอาละจะไปเนี่ยการละ